ผู้หญิงคนนี้ มีอะไรเงื่อนไขชีวิตอะไรทำให้เรา หลุดภาพ

ผมว่าเพราะว่าเขาเป็นคนที่ผมอยู่แล้วเย็น
เหมือนกับว่าเรากลับบ้านแล้วเหมือนกับว่าถ้าเปรียบเสมือนผู้หญิงเนี่ยเป็นบ้าน
ผมจะเปรียบเสมือนผู้หญิงคือบ้าน ผู้ชายกลับเข้าบ้าน
แล้วเราไม่รู้สึกร้อนเวลาเราอยู่บ้าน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
คือเป็น คนที่แบบเออไอไปนี่นะโอเคเออเขารู้ว่าเราไปแล้วเราก็ไปจริง แล้วแล้วยิ่งเขาดีเท่าไหร่เรายิ่งไม่กล้าทำไม่ดีเพราะว่าเราเกรงใจ คือพอพอคนที่เขาสมมติว่าเราไปคบกับคนที่ แบบเจ้าชู้หน่อยอืมอืม อืม
และพร้อมจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีกิ๊กสมมตินะเราก็รู้สึกว่าต้องตามตามตามจี้ มันเหนื่อย แล้วเราก็ เหนื่อย เหนื่อย
รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะมีไหมเอ๊ะอย่างนี้เราต้องมีไว้หน่อยเพราะว่าเรากลัวมันมีก่อน อะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเสียเสียใจ อืม เราไม่มีอารมณ์นั้น
อันนี้เราไม่ต้องมีเลยเราสบายใจว่าเขาไม่มี

ที่สำคัญคือเขาก็ไม่ใช่ว่าปล่อยทิ้งปล่อยทิ้งฟุกส่ง
เขายังส่งความห่วงหาอาธรณ์ห่วงใย

บางทีเราจะไปดินเนอร์กับเพื่อนหรือ
ไปสังสรรค์กับเพื่อนเขาบอกเออกลับขับรถระวังนะคะ

เออเดี๋ยว ไป อ่าอยู่แล้วสบาย เราอยู่ ด้วยแล้วเย็น
รวมทั้งการจัดข้าวจัดของให้เขาด้วยไหมคะ
อันนั้นเป็นเพราะผมอยู่แล้วมันผมเริ่มไม่เย็น

คนที่ไม่ได้อะไรลกไม่ได้เลย ตัวตัว

มันเหมือนกับโดดเดี่ยวอ้างว่างว้างนะ
คืออันนี้อันนี้เป็นเคล็ดวิชาว่า
ตามการผูกดวงเจ้าชะตาจะเป็นคนเหมือน

ร้ายโรคประจำตัวมรณะแปลว่าตาย

ตนุมรณะแปลว่าเกิดที่หนึ่ง

เคยใช้ชีวิตที่เล่ร่อนเดินทางไปเรียนรู้ในสรรพสิ่ง
รณะแปลว่าจากที่หนึ่งไป
ตนุมรณะแปลว่าเป็นคนทุกข์อะไรไม่นาน

จะเป็นคนโดดเดี่ยววางเวงอ้างว้าง

ไม่มีคนรู้สึกว่าจะพิ้นพักใจ

ผู้หญิงคนนี้เข้าใจไหม เข้าใจ นี่ไงถึงได้พา กันหนี เที่ยว ตลอดเออเออ เออ

เอาเลยพ่อหรือว่าเราผมก็จะปรึกษาลูกด้วยว่า

นี้กับอันนี้พ่อก็บอกโอเคมือนี้พ่อโอเค
มือนี้เปลี่ยนได้ไหมพ่ออยากเปลี่ยนอันนี้

ก่อนจะเดินมาถึงเส้นทางนี้ฟุ๊กเคยเจอไหมที่ว่า
พยายามแล้วที่หลังจากเฟลเรื่องความรักไปแล้วครั้งหนึ่ง

แต่ก็เจอเงื่อนไขมาเยอะแยะมากมาย
เงื่อนไขนั้นมันทำลายชีวิตและความรู้สึกจิตวิญญาณของเรา

ในการที่จะร่วมเลยไม่เอาดีกว่า

ไม่ใช่คนนี้นะคะ ไม่ใช่คนนี้ ก็ ไม่ใช่คนนี้
มันก็มีบ้างครับคือมันก็แน่นอนว่า

เราก็มองในมุมดีๆของเขาผมก็เลือกครบแล้ว
แต่ว่าบางทีเนี่ยในส่วนที่

แล้วผมไม่ชอบมันก็จะแบบอะ
ต้องยอมไปไอ้การที่เรายอมไป
อาทิตย์หนึ่งเดือนละครั้งมันอาจจะโอเค

แล้วสุดท้ายเราก็เหนื่อยใจไปเอง ซึ่งผม อืม

คล้ายในบางเรื่องที่ชอบอะไรเหมือนเหมือนกัน
แต่ในเรื่องที่เขามีและเราไม่มี

แต่ผมเป็นคนที่เออถ้าไม่ได้ก็ช่างมันไปเลย

ผมก็จะเป็นคนที่แบบโอเคทำได้ไหมไม่ได้

คือไม่เอาอะไรมาใส่หัวเยอะ เออแล้วเขา

เขาก็ให้ให้มุมที่ดีกับเราเราก็ให้มุมที่ดีกับเขาเช่น

ก็คือผมไม่รก เขาอาจจะเป็นผู้หญิง
ก็รก ซื้อของเยอะมากอย่างเช่นสมม ซื้อของเยอะ

เสร็จปุ๊บไปงานเป็นดาราไปงานเขาให้ฟรีมาอีกอะ

เสร็จปุ๊บมีเพื่อนคนหนึ่งฝากซื้ออันนี้เขาบอกว่าดี

คือผมแบบเฮ้ยผมก็แซวบอกว่าเฮ้ย you you you ซื้อเยอะไปแล้ว

เขาบอกว่าไม่มีเขาบอกไม่มีไม่มีผมก็เลยไปลื้อเก๊ะให้เขา
ผมไปซื้อมูจิมาเป็นเก๊ะ
แกะนี่มาร์กหน้าแกะนี่มาร์กมือแกะนี่มาร์กเท้า
เกะนี้เครื่องสำอางที่ซื้อตามร้านที่ญี่ปุ่นที่มันถูกๆที่มันได้ tax refund
แล้วผมก็อะจัดใส่เก๊ะให้ดู นี่ไง นี่ไงมาร์กหน้ามาร์กแล้วมี
ล้นล้นเก๊ะทำไงล้นเก๊ะไปทิ้งของเขาด้วย
ทิ้งก็คือผมก็จะไปดูในตู้เย็นเขาบางทีไปเปิดตู้เย็นเขา
ใกล้หมดอายุ หมดแล้วเพียบเลย โอ้โหครีมอะไรก็หมด
บางทีช็อกโกแลตหมดอายุปีนึงอ๋อเขาบอกกินได้บอกบ้าอยู่จะกินเหรอ
ก็บอกว่ามันหมดอายุนี่หมายถึงว่ามันอร่อยสุดแค่นี้ บ้า
คือผมบอกว่าหมด อายุคือหมด คือหมดอายุ คือมัน อร่อยสุดแค่ นี้หลังจากนั้นคือ กินได้ เออมันอยู่ช็อกโกแลตมันไม่เสียมันอร่อยน้อยลงซึ่งผมก็บอกว่าก็แล้วจะกิน อ๋อ ความหมายความหมายของเขา อายุมันมีมันมันอร่อยสุดแค่นี้ที่เหลืออร่อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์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
จะรวยเมื่อมีเมียฟันธง จริงเหรออาจารย์ จริง

เดี๋ยวฟังให้ดีนะฟังให้ดีเดี๋ยวคนดูรายการเนี่ยก็ด่าอาจารย์เลยว่า

เฮ้ยแค่ปีหกศูนย์ครับเข้าใจดีนะ
หมายถึงถ้าย้ายไปติด เฮ้ยผมต้องย้ายแล้วเหรอเนี่ย

คือหมายถึงว่าจากนี้จะคบกับใครก็ตามที

มันมีเกณฑ์ที่จะต้องมีปัญหาซับซ้อน
หลายอย่างหรือความไม่เข้าใจ
นำไปสู่ปัญหาในอนาคตเดี๋ยววันหนึ่งเนี่ย

หลังจากปีหกศูนย์ไปแล้วก็ไปแต่งจริงตาม
แต่งก่อนนะแล้วเวลาผ่านไปห้าปีสิบปี

บอกแล้วนะบอกแล้วนะใช่ไหม

อันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของพิพากษาแต่เป็นเรื่องของ

มันมีอย่างนี้ ดาวการเงิน
ไปอยู่ในเรือนปัตตนิเรียกว่ากระดุมพระปัตตนิ

มีเงินกระดุมพระเมื่อมีเมีย

มีเงิน จาก หุ้น หุ้นจะ ขึ้น

ช่วงนี้ตกมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละปีนี้

ดวงของฟุ๊กเป็นดวงชะตาที่เป็น

โบราณการก่อนเลยนะถ้าฟุ๊กเกิดในสมัย

หรือพระกษัตริย์จะโปรดก้าวแต่งตั้งใครสักคนหนึ่งเนี่ย

ดวงชะตานี้มีลักษณะอยู่ในเรือน

ให้เป็นเจ้าพญาพระคังหลวง
คือดวงชะตานี้คือดวงชะตาจัดสรรเรื่องการเงินเลย

เงินได้มาอย่างไรได้มาจากไหน
อย่างไรทำให้เงินมีมูลค่าต่อเพิ่มได้อย่างไร

ตัวเองจะไม่สามารถมีเงิน

จากตัวเองได้จึงต้องมีจากเมีย

เพราะหุ้นคือการไปเป็นผู้ร่วมลงทุนคือ ไม่ ฟุกต้องต้อง ตีความนะฟุกต้องตีความให้ดีนะอืม เออใช่อยู่ในหุ้นจริง

ต้องเป็นการที่เขาเอาเงินจากการเล่นหุ้นของฟุ๊ก

ดูจากตรงนั้น เวลามันขึ้น

ไม่ใช่รวยชั่วคราว ไม่ใช่เล่นแบบวันนี้ซื้อมาลืนนี้ขายมาลืนนี้ แสดงว่าคนคนนี้มีโอกาสรวย

มีกลเกมการรวยของฟุ๊ก
ก็คือหนึ่งได้คู่ที่เป็นเพื่อน

แล้วต่อยอดธุรกิจให้สำเร็จบนความรัก
ไม่ใช่แค่โลภอยากได้เงินจากธุรกิจแล้วรวย

ไปเจอเสาพิควนะโชคใหญ่นะครับ

จะเกิดโชคใหญ่ในรอบสิบแปดปีฟะทง

ราศีไหนในช่วงนี้ใกล้สิ้นปีแล้ว

ธุรกิจจะรุ่งเรืองสุด
พลิกจากที่ร้ายกลายเป็นดี มีอยู่สามราศีนะ

เพราะตนุเป็นอริเนี่ยนะมาประมาณเกือบปีแล้วเป็น

งานมันเหมือนกับดีแต่คว้าไม่ได้

เราก็ดูจากดวงเมืองประเทศไทยเลยดวงเมืองประเทศไทย
มันกำลังจะเหมือนกับตอกเสาเข็ม

รุ่งร่ำรวยโชคดีทำธุรกิจและรุ่งเรือง

ราศีมีนสิงธนูฟันทง
สุดท้ายให้ฟุกฝากแง่คิดการใช้ชีวิต เผื่อคุณผู้ชมจะได้กำลังใจแรงบันดาลใจ ครับ
ส่วนผมผมไม่ค่อยไม่ไม่รู้จะพูดอะไร แค่จะบอกว่า ทุกวันนี้ครับชีวิตมันค่อนข้างจะมีเรื่องให้เราเข้ามาเครียดในชีวิตเยอะ
ดังนั้นเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยโฟกัส ในมุมที่เรามีความสุข ผมเชื่อ ว่าในชีวิตคุณทุกคนต้องมีความสุขอะไรสักด้านหนึ่ง อืม อืม
โฟกัสตรงนั้นเข้าไป พยายามลืมในจุดที่เราเศร้า เอาบทที่เราเศร้าหรือที่เราเสียใจเนี่ยเอามาเป็นบทเรียน
ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีชีวิตอย่างมีสุข ถ้าเราไม่ไม่เครียดจนเกินไป เพราะว่าอย่างที่บอกครับชีวิตมันเครียดพออยู่แล้ว อืม อืม อีกอันหนึ่งที่เรา
เห็นจากฟลุกคุณผู้ชมค่ะ คือการมองแต่ในแง่ดีของคนอื่นๆ
ที่ผ่านมาบางครั้งเราก็เผลอเราก็ลืม
บางทีด้วยความที่แบบเราอาจจะเป็นคนไม่ได้คิดบวกซะทั้งหมด
คิดลบอยู่อย่างเดียวก็มองเห็นแต่ข้อร้าย
ข้อไม่ดีของคนอื่นมันยิ่งทำให้เราเป็นทุกข์
เมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นข้อดี ทุกอย่างก็จะสมบูรณ์แบบ
เหมือนที่เราเห็นจากแขกรับเชิญคนนี้ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะบางคนอาจจะเห็นข่าวของผู้ชายคนนี้

แต่วันนี้เทปนี้น่าจะทำให้เห็นอีกมุมมองของผู้ชายคนนี้
เกี่ยวกับการวางแผนฮะเราจะเห็นได้เลยว่าเฮ้ย
บางคนบอกว่าความประมาทมันอยู่รอบตัวเรา
แต่ผู้ชายคนนี้กำลังสอนให้พวกเรา

ก้าวข้ามความประมาท

จริงแล้วเนี่ยความประมาทมันอยู่รอบตัวเรา

การก้าวผ่านความประมาทเหล่านั้น

ในเรือนอริคืออุปสรรคและศัตรูเนี่ย
มีดาวมุทยูคือดาวแห่งความตายอยู่

เพราะฉะนั้นอุปสรรคในชีวิตที่ยากร้ายทั้งหมดเนี่ย

ทุกอย่างมันจะกลับเป็นเรื่องดีเรื่องง่ายหมด
และทุกคนจะต้องอยากมีข้อสรุปอย่างหนึ่งว่า

เคยดูนะครับชีวิตของฟุกจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย
เมื่อเขาได้แต่งงานในคนที่ใช่

แล้วก็มีลูกร่วมกันแล้วก็จะรวยเป็นลำดับต่อไป

ขอบคุณที่ให้เวลากับรายการท็อกทะลุดาว
ขอบคุณดาวของเราค่ะเกริกพลมัศยวานิชค่ะ
น้องฟลุ๊กขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ

คุณผู้ชมค่ะพบกับรายการทอล์กทะลุดาวได้ทุกคืนวันพฤหัสบดีเวลา สามทุ่มสี่สิบห้า ทางช่องไทยรัฐทีวีค่ะ
วันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
แขกรับเชิญคืนนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของความเหวี่ยงวีน
คุณดวงตาตรงคมณี

ไม่เลยไม่น่ากลัวเลยน่ากลัวมาก
มีอารมณ์ในทุกขณะ
ผมไม่ตรงหน้าไม่ใช่
รองพื้นสีนี้ไม่ถูกใจ

เอ๊ะพูดกับเปล่าว่าไม่เอาคิ้วตรง

มักมีดวงตาคมดุมีอำนาจ
บางครั้งก็จะเป็นคนปากเสีย

บ้านเราเนี่ยมันแย่อย่างตรงที่ว่า

บทบาทหน้าที่การงานมันจะถูกตัดทอน

ก็กลับมาเป็นพิธีกรชื่อดังอีกแล้ว

นี่จะบอกว่าเพิ่งได้งานพิธีกร